สำหรับกรณีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ที่มีคนไปโพสต์ภาพโพสต์คลิปในโลกโซเชียล

ไปไล่แทงคนอยู่แถวหลังมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ
เสร็จแล้วก็วิ่งหนีไปไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไปด้วย
ล่าสุดนะคะทางตำรวจนครบานดินแดง
จับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
เป็นอดีตพนักงานรักษาความปลอดภัย
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะ
เพราะว่าก่อเหตุใช้มีดไล่แทงคนไปแล้วถึงสามครั้ง
นายรณพบอินทราผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ใช้มีดแทงนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ถูกตำรวจนครบานดินแดงควบคุมไปสอบสวนค่ะ
หลังสืบทราบว่าเป็นคนก่อเหตุ
ใช้มีดไล่แทงประชาชนบริเวณหลังมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ตามคลิปภาพที่ถูกแชร์ในโลกโซเทียล
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็คือคลิปคลิปนี้ค่ะ
คือตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ภายในห้องพักแห่งหนึ่ง
ในชุมชนซอยแม่เนี้ยวหลังสถานีตำรวจนครบาลดินแดง
ของกลางเป็นรถจักรยานยนต์มีดสองเล่ม
เสื้อผ้าและวิกผมที่ใช้ในวันก่อเหตุ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการ
แทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เรื่องต้นผู้ต้องหารับสารภาพนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ทำมาแล้วสามครั้งเดิมทำงานเป็นพนักงาน
รักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่ง
แต่ว่าออกจากงานไปแล้วประมาณสองเดือนค่ะ
มูลเหตุจูงใจที่ก่อเหตุนายรณพยังให้การวกไปวนมา
ตำรวจบอกว่าอาการคล้ายกับมีลักษณะมีอาการทางจิต
ก็คือไปหาเรื่องทะเลาะกับคนในชุมชนเป็นประจำนะคะ
แต่จากการตรวจสอบไม่พบประวัติการรักษาอาการทางจิต
ค่ะ สนุกทีหนึ่ง
แล้วก็ แล้วก็ข้างเซเว่น
ทีหนึ่งแล้วก็ข้างปั๊มน้ำมันทีสามที่เองครับ ครับครับ

แต่ว่าแต่ว่าไม่เหมือนผมแต่ว่าคล้าย

ไปถึงก็ แทงเลยเหรอ ไม่คุยอะไรเลยเหรอ นะ

พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธในที่สาธารณะ

พร้อมส่งตัวให้กับสถาบันกรยานราชนครินทร์

ที่พิสูจน์ว่าขณะก่อเหตุนั้นมีสติหรือไม่
เพื่อนำผลการตรวจไปประกอบสำนวนให้สารพิจารณาค่ะ